เที่ยงแบบนี้จริงอยากให้ดูเรื่องราวน่ารัก

ต้องเรียกว่าเป็นวัววัด วัววัด

คือเดินตามหลวงพ่อเวลาไปบินทบาท

เดี๋ยวดูนี่นี่แรมโบเขาต้องสะพายอะไรยังไงหรือเปล่า
นี่ค่ะเป็นภาพน่ารักที่เรานำมาให้ดู
นี่คือที่ตลาดบางขันอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะคะ

แล้วเห็นไหมแรมโบ้เนี่ยเป็นวัวเพศผู้
อายุสักสามปีก็เดินตามหลวงพ่อค่ะ
แต่ว่าแรมโบ้เนี่ยไม่ได้สะพายย่ามไง
คือเขาต้องมีรถเข็นผูกไว้กับแรมโบ
นี่เป็นภาพความน่ารักที่ชาวบ้านเขามาใส่บาท
ดูสิดูสิดูท่าทางแรมโบ

ใช่แล้วปกติบางทีวัวบางทีมันจะตื่นคน
กลัวอะไรไปหมดใช่ไหมกลัวเสียงแตรรถกลัวเสียงนั่นนี่
แต่นี่เจ้าแรมโบไม่ตื่นกลัวคนเลยนะคะ
แล้วชาวบ้านเนี่ยนอกจากจะทำบุญตักบาทแล้ว
เขาก็จะเอาอาหารมาให้เจ้าแรมโบได้กินด้วย
โดยพระหนูทีก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่า
อัตมาเป็นพระที่สำนักสนหินทราย
ที่ตำบลหนองว่าอำเภอนารายจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วเจ้าแรมโบ้เนี่ยมีญาติโยมนำมาถวายตั้งแต่เจ้าแรมโบ้ยังเล็กๆอยู่เลย
อาตมาก็เลี้ยงดูเลยทำให้เจ้าแรมโบ้เนี่ยมันเชื่อง
แล้วก็ตั้งชื่อว่าแรมโบแบบนี้แหละ
ทุกวันเนี่ยนะเจ้าแรมโบจะตามพระหนูทีเนี่ยออกมาบิณฑบาตด้วยประจำเลย
ไม่เคยไปทำร้ายญาติโยมไม่เคยไปเตะเอาหัวไปชนไม่เคยเลยนะคะ
ทีนี้เจ้าของร้านร้านทองเยาวราช หนึ่งเก้า
อย่างนายนรงแต้ประเสริฐก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โห

ที่มีพระสงฆ์เนี่ยนำสัตว์มาช่วยเหมือนกับ
มาช่วยขนสิ่งของที่ชาวบ้านเขาเอามาทำบุญนะคะ
แล้วก็ยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเหมือนกัน
เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นที่สนใจของชาวบ้าน
แล้วชาวบ้านเขาก็เอ็นดูไงเอ็นดูเจ้าแรมโบ